ต้องบอกว่าปั่นป่วนไปทั้งวงการบันเทิงเลย

ต้องสำหรับปริศนาอักษรย่อชื่อของดาราฟอร์ฟันนะคะ
ที่มีข่าวไปผัวพันกับการมอมยานักศึกษาสาว

ซึ่งทุกคนยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นะคะ
ล่าสุดดารานุ่มฟรอยนัทพงศ์
ตรงกับคำใบ้ว่าเล่นหนังพันล้าน
เขาก็ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองนะ
ว่าไม่ได้นัดน้องที่เป็นข่าว
แต่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยจริง

ตัวเขาเองบอกว่าไม่ใช่ผมไม่ได้เอาให้ทาน
ขนมที่อยู่บนโต๊ะทุกคนเอามาแชร์กัน
ตอนที่น้องทานตัวเองก็เดินออกไปสูบบุหรี่ข้างนอก
พอกลับเข้ามาเห็นน้องมีอาการคล้ายกับลมชัก
ซึ่งก็มีรุ่นน้องอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ชื่อว่าซึงคนนี้เนี่ยเป็นคนเรียกแกรป
และไปส่งที่โรงพยาบาล

ก็คือน้องผู้ชายที่ชื่อว่าซึงเนี่ยเขาเปลี่ยนปักหมุดไปที่อื่น
น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เลยโทรคุยกับพ่อของตัวเอง
ซึ่งตัวฟรอยเองบอกว่าไม่รู้เรื่อง
เพราะฟอยไม่ได้ไปด้วยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครโทรตามให้ไปให้ปากคำ
ซึ่งเดี๋ยวจะให้ปากคำในวันพุธที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้
ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวพร้อมให้ความร่วมมืออย่างแน่นอน
โดยทางบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ได้โทรศัพท์ไปสอบถามฟรอยอีกครั้ง

ติดต่อไปทางคุณแม่ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัว
คุณแม่ยืนยันสั้นนะคะว่าขอบคุณที่เป็นห่วงก่อนจะตัดสายไป

ขณะที่ทางคุณก้องปิยะเองที่เคยร่วมงานกับหนุ่มฟรอย

ยืนยันนะคะว่างานอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นที่มีหนุ่มฟรอยไปร่วมงานเนี่ย

คือฟอยเขาเองบอกว่าตัวเขาเองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเหมือนกัน
เพราะว่างานอีเวนต์ที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ย

เพราะถ้าถูกแคนเซิลก็เท่ากับว่ารายได้เขาหาย
เพราะถ้ารายได้เขาหายเนี่ยตัวเขาเองก็จะฟ้องร้องแน่นอน

น้องเขามีเรื่องผู้ยงผู้หญิงเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมคะ

มาก็มาบางทีก็มาแกรปมากับแท็กซี่
ก็ไม่มีการว่าจะไปก็ลอกก็ติกใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดเจอฟรอยก็คงจะต้องถามนะฮะว่า

นี่ก็เป็นการยืนยันจากพี่ก้องปียะผู้จัดอีเวนต์นะคะ
และที่สำคัญตัวเขาเองยืนยันว่าไม่ได้ไปด้วย
ซึ่งมันสอดคล้องกับกล้องวงจรปิดที่ใบตองเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่าตัวหนุ่มฟรอยเนี่ยไม่ได้ออกไปด้วยกับรถคันนั้นนะ
ต้องแล้วก็คือมีแค่รุ่นพี่ที่ชื่อว่าซึงกับน้องซีนที่ไปด้วยกันสองคน
แต่ว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฟอยไม่ได้รู้เห็นไม่ได้มีการนัดน้องเขาให้การว่าแบบนี้
ตัวเขาเองไม่ได้นัดน้องส่วนตัวก็คือเป็นรุ่นน้องเนี่ยพามาอีกทีนึง

ถูกต้องและไม่ได้ยื่นขนมเจลลี่นี้ให้น้องน้องเนี่ยกินของน้องเอง
สวนทางกันอยู่พอสมควรนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีนึง
พฤศจิกายนนี้วันพุธนี้ถ้าฟอยถูกเรียกก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนึง ใช่แล้วค่ะ